อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่เอิร์กพี่เอิร์กมาคนเดียวป่ะคะ
ไม่วันนี้มีบริการดมาด้วย มาดูแล อารักขาพี่โดยเฉพาะโอ้ เดี๋ยว
เอาจริงคนนี้บอดี้การ์ดหรือว่าโรคจิต
เดินตามดู นี่เป็นไร อยู่เฉยๆยังไม่มีใคร มา โอ๊ย
ทำไมต้องมีบอดี้การ์ดตามมาอย่างนี้ มาร้านเตี๋ยวหลัง
อ๋อ พี่ก็เลยต้องมีบอดี้การ์ดมาด้วยเพราะพี่ก็เสียวหลังไง เสียวหลังเนี่ย
มันไม่ได้ต้องมาระวงระวังมันไม่ได้หวาดเสียวแบบนั้น
คือเมื่อก่อนอะร้านนี้ค่ะเขามีร้านที่แบบตั้งโต๊ะอะ
เข้าไปตรงซอกแล้วเวลาคนกินต้องนั่งหันหลัง
และไอ้ซอกที่เราเดินตรงเนี้ยเขาจะเข็นรถเข็นผัก แล้วมันก็
มันผ่านหลังใช่โมเมนต์หนึ่งที่ว่าไอ้ตะแกรงผักเนี่ย
มันหล่นใส่คนที่นั่งกินในร้านเขาก็เลยเรียกกันอุ้ย
นั่งตรงนี้เขียวหลัง แล้วก็เป็นที่มาของชื่อร้าน
งั้นวันหลังเวลามากินก็นั่งหันหน้าสิจะได้ไม่เสียวหลัง
ก็จะเสียวหน้าแทน ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ร้านเขาก็
ขยับเข้าไปด้านในมีที่นั่งแล้ว พี่ได้ยินมาว่าเขามีสองเมนู
ก็คือกะเพราไก่กับไก่กระเทียม ทุกวันนี้ยังสองเมนูเหมือนเดิม ใช่
เมนูเหมือนเดิมค่ะแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาขายแค่นี้
แล้วไปถามเจ้าของร้านดีกว่าไปพี่เอิร์ก แม่ใครที่เคยบอกว่าของถูกและดีมีที่ไหน
ก็ต้องขอบอกว่ามีที่นี่นี่แหละครับร้านเสียวหลังย่านปากคลองตลาด
ที่ใครต่อใครมาชิมก็ต้องบอกว่ากินจานเดียวเนี่ยเฮ้ย
ไปยันพรุ่งนี้เลยก็ว่าได้ที่สำคัญนะครับร้านนี้เขาขายแค่สองเมนูเท่านั้น
มีกะเพราไก่กับไก่กระเทียมเห็นจานเบอร์เรอขนาดนี้เนี่ย
เขาขายแค่จานละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยโอ้ย
ไม่อยากจะคุยขายได้เป็นพันกล่องเลยนะจ๊ะแม่ขายดีขนาดนี้เนี่ย
คงต้องให้น้องใบตองและพี่เอิร์กเข้าไปล้วงเคล็ดลับความรวยแล้วล่ะครับ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก้อยตอนนี้ยังขายอยู่ใช่ไหมคะ เออมี ขายอยู่ค่ะ
ถามเขาอย่างนั้นไปหาว่าเขาเจ๊งเหรอ ไม่คือหนูหนูคิดว่าน่าจะแบบ
เรามาเช้าหมดแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะ ขายดีมาก ไม่ ยังมีทำใจเลยนะ

ไก่เขาแบบมีความนุ่มอะครับถ้านานกว่านี้ผมก็รอครับ
มันไม่เหมือนใครดีอะ ชิ้นมันใหญ่ ผมอะเป็นคนกินเยอะอยู่แล้ว แล้วร้านนี้ก็ให้เยอะด้วย แล้วก็แบบรสชาติก็อร่อย อ๋อ มันอร่อย ใจเย็นๆ ใช่ ก็ต้อง รอนิดนึง แต่เราอะใจร้อน เราเอา ไงดี แต่เราไม่ไหว พี่อยาก รู้ว่า
ไปดูได้ไหมอะเราจะกดดันเขาแบบนั้นเลยนะ

สวัสดีค่ะ

นี่เชฟใหญ่ของร้านเลยนะพี่โอ๊ค

ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าบอกเลยทำทีเยอะและใหญ่ด้วย
แต่ของอร่อยอะมันต้องกระทะอย่างนี้จริงๆเนาะ
แปลว่าทำทีก็คือไม่ใช่ทีละจานเหรอคะ?

อุ้ยแล้วนี่ข้าวเดี๋ยวก่อนเขาขายเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า

ข้าวครึ่งกระสอบเลยนะเนี่ยกล่องนึงเนี่ย

นาที หนึ่งนาทีต่อหนึ่งจาน ยี่สิบห้านาทีต่อหนึ่งกระทะ อันนี้กำ
จะทำไก่กระเทียมก่อน ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกะเพราตอนหลังค่ะ

ลุงวัญชัยจะใช้วิธีผัดพร้อมกันไปเป็นกระทะใหญ่ใหญ่ทีเดียวเลยล่ะครับ
โดยจะเริ่มจากการรวนไก่ให้สุก
ตักเอาน้ำมันส่วนเกินออกเพื่อให้เนื้อไก่แห้ง
จากนั้นปรุงรสและใส่เครื่องพริกไทยกระเทียมลงไปผัดให้เป็นไก่กระเทียม
แล้วแบ่งเสิร์ฟไปตามจำนวนจานที่สั่งเข้ามาก่อน

ก็จะทำการใส่พริกและใบกระเพราลงไปผัดอีกที
ให้กลายเป็นกะเพราไก่นั่นเองล่ะครับ
แล้วสูตรล่ะคะสูตรนี้เอามาจากไหน

อ๋อเหรอแสดงว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนทำกับข้าวอร่อยตั้งแต่หนุ่ม

ในไก่ที่หมักเนี่ยใส่อะไรบ้างคะ
ใส่แป้งใส่ซีอิ๊วขาว ค่ะ
ไก่ปรุงรสบ้าง ปรุงรสมาบ้างแล้ว
ซึ่งการหมักไก่นั้นจะทำในช่วงเย็นของแต่ละวัน
หลังจากขายหมดแล้วโดยจะหมักกับเครื่องปรุง

ประกอบกับเทคนิคสำคัญนั่นก็คือ
การนวดไก่ขยอมขยอมเข้าไปแบบนี้นั่นเองล่ะครับ
จากนั้นก็หมักเก็บไว้ข้ามคืน
แล้วตอนเช้าก็จะได้ไก่ที่พร้อมเอามาผัดได้แล้วล่ะครับ
ตอนแรกขายหลายเมนูมากผัดไม่ไหวก็เลยเหลือสอง

สอง ก็คือเป็นร้านเหมือนตามสั่งเงี้ยเหรอ ใช่ ใช่

แล้วทีนี้มันแบบว่าแพงเกินพ่อเลยเปลี่ยนเป็นไก่ แล้วเหลือสองเมนูเลย คุณลุงเนี่ยผัดมาตั้งแต่

โอ้โห ตายแล้วพ่อแล้วพ่อเข้าไปตั้งแต่กี่โมง

โดยังดีนึกว่านอนในนั้นเลย

น้อยมากความเคยชินความเคยชิน
สาเหตุที่ลุงวัญชัยต้องปีนเข้าปีนออกแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นเตาไฟหรอกนะครับ
แต่เป็นอ่างปูนที่เอาไว้ล้างจานเลยทำให้ไม่มีทางเข้าออกนั่นเอง
ซึ่งลุงวัญชัยก็จะอยู่ในนี้ทั้งวันจนกระทั่งร้านปิด
โดยทั้งความร้อนและกำลังที่ใช้ก็จะทำให้ร่างกายรับภาระหนักมาก
จนบางครั้งก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันล่ะครับ
เคยมีแบบประสบการณ์ที่ว่าแบบ

ไม่แล้วแกก็ไม่ได้นั่งด้วยไงมันทำทั้งวันเลยอะ

มาแล้วค่ะแต่ทำไม่ได้รสชาติไม่เหมือน

แล้วลูกหลานล่ะลูกหลานที่ดูอยู่ทุกวันนี้พอพอผัดได้ไหมคะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอเมนูกันดีกว่าพี่เอิร์ก โอ้ยขอบคุณ ไอ้มาเลย
ค่ะ นี่ไก่กระเทียม โอ้โห มีกะเพราไก่ โอ้ยคุณแม่

เพราไก่ไก่กะเพราเรียกอะไรก็ได้แต่รู้ว่าอร่อยมาก
เนื้อไก่นุ่มมากพี่เอิ๊กจริงแล้วมีกลิ่นแบบพริกอะหอมอะ
ของพี่เป็นไก่กระเทียม

กระเทียม กลิ่นกระเทียมนี่คือชัดเลยแล้วก็พอใส่น้ำปลาพริก
เข้าไปแบบ ดี แม่ให้เยอะอย่างเงี้ยทุกจาน ที่มาสั่ง เหรอทุกจานเลยทุก

ดูชิ้นของไก่ อืม เจ็ดเก้า เลขสวย คุณป้าอายุเท่าไหร่คะ หรอ เดี๋ยว
แล้วเจอกันยังไงนี่อ่อนอ่อนกันตั้งสิบปีเลยนะ
เพราะเราเป็นช่างเสริมสวยอยู่ตรงนี้แล้วเขาขายของอยู่ข้างนอก อ๋ออ๋อใครจีบใครคะ นี่ ลุงแอบมานี่คืออยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว เขาก็จีบเรา แต่งงาน

กันต้องอายุสิบเก้า สิบเก้า ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าหกสิบปีพี่เอิร์ธ เรา

ตอนนี้คุณป้าอายุเยอะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพเนอะ เป็นหัวใจด้วยเหนื่อย
ไปไหนก็เหนื่อยมากเบาหวานความดัน ไขมันติด เส้นเลือด กรดไหลย้อนอีก อ๋อมาหมดโรคชุด ไขมัน ก็คือมาเป็นชุด อ๋ออย่างเบาหวานนี่เห็นว่าเป็นเป็นเยอะเหมือนกัน เป็นเยอะ

แต่ด้วยความขยันของคุณป้าเปรมจิต

ในเรื่องของสุขภาพกันไปตามตามกันล่ะครับ

แล้วแหละ แฟนก็ให้หยุดให้หยุดไม่ให้ทำ
เราก็อดไม่ได้ลงมาช่วยเขาทุกวัน
ถามความรู้สึกของลูกสะพ้ายหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างเนอ
คุณจอยเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ไหม

คุณป้าดูใจดีจะตาย เป็น
บางทีถ้าเกิดว่าแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย

ทำของไม่ทันก็ตักข้าวไม่ทัน

บอกกับคุณแม่ตรงเลยว่าแบบอยากจะพูดอะไร

เราเข้ามาช่วยคุณป้าตอนไหนคะ

มีการจัดการยังไงบ้าง
บางคนเขาก็สั่งข้ามวันมาเลย

แล้วไงเราต้องตักข้าวด้วยเราต้องรับโทรศัพท์ด้วย

วันหนึ่งขายได้กี่จานกี่กล่อง

ที่ทำให้ร้านเราเนี่ยยังคงลูกค้าได้อย่างยาวนานแบบนี้
ความใส่ใจค่ะความต้อนรับลูกค้าแล้วก็แบบว่าคุยกับลูกค้าค่ะ
จอยคิดว่าร้านเราเนี่ยมีเมนูสองอย่างจะสู้ร้านที่เขามีเมนูเยอะได้ยังไง
สู้ได้ค่ะเราใช้ของแบบว่าสดใหม่ทุกวันแล้วก็ไม่ค้างคืน
แล้วไก่เรานุ่มค่ะให้เยอะด้วยแล้วก็ปริมาณไม่ไม่น่าเกลียดอะค่ะ
ฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะต้องบอกว่าคนที่ทำมาหากินอยู่อย่าย่อท้อ
ถ้าเราทำต่อเนื่องเนอะเรายังขยันอดทนซื่อสัตว์ทำต่อไป
ยังไงคุณก็ไปได้อะเติบโตได้อะ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ
จริงบางทีเราไม่ต้องถนัดหลายอย่างไม่ต้องเลือกทำหลายอย่าง
ทำอะไรที่เรามีความถนัดและมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ออกมาดี

มากินกันเยอะๆนะคะ ศูนย์สองค่ะ สองสองสองค่ะ เจ็ดสองหนึ่งสองค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากทั้งคุณป้า